ไปตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะฮะที่นายพัทรชัยทัศเทียม
วัยสามสิบสองปีถูกคนร้ายยิงสิบเอ็ดนัดเสียชีวิตนะฮะก็เสียชีวิตอยู่บนรถที่จอดไว้ริมถนนตอนที่
ไปรับแฟนสาว นะครับคนก่อเหตุเนี่ยมีห้าคนที่ถูกออกหมายจับจับได้สองนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนนายพัทรชัยเมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพไปแล้วนะฮะผู้ต้องหาที่จับได้สองคนเนี่ยมีคนหนึ่งสารภาพ
บอกว่าผมยิงกับเพื่อนอีกคนนึงชื่อว่าในกิ๊ก ใช่บอกว่าเนี่ยประตูสองฝั่งที่เปิดเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ แต่ในกิ๊กยังจับไม่ได้เลย
ยิงคนละฝั่ง คนชื่อเบ้นยิงฝั่งซ้าย ฝั่งคนนั่งข้างคนขับ เขาดึงแฟนของผู้ตายออกมา แล้วก็คนชื่อกิ๊ก ยิงอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เบ้นวันที่ไปทำแผน นะฮะเท่ากับว่าตอนนี้ ต้องตามจับที่เหลืออีกสามคนแต่ว่า พ่อของนายภัทรชัยแล้วก็ครอบครัวบอกค่ะ อืม ค่ะ ว่า มันต้องมีมากกว่านี้ โดยเฉพาะผู้บงการนะฮะเพราะว่าเรื่อง
รื่องราวเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราไล่ไล่ไล่ให้อีกทีนะฮะแต่ว่าดูความคืบหน้าในส่วนของผู้ต้องหาที่ยังจับไม่ได้ก่อนนะฮะคือทางครอบครัวของนายภัทรชัยเนี่ยเขายังกังวลว่าคดีมันจะไม่คืบหน้า ผู้ต้องหาเหลืออีกสามคนแล้วต้องมีเบื้องหลังมีคนสั่งการอีกกลัวว่าคนที่สั่งการจะเป็นคนอืม ค่ะ ที่ มีอิทธิพลในพื้นที่ แล้วเดี๋ยวจะจับไม่ได้เนี่ย ฮะ ก็เลยอยากเร่งรัดให้ตำรวจจับให้ได้นะครับ มี อิทธิพลอืม ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของในกิ๊กนะฮะในกิ๊กเป็นหนึ่งในห้าผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับนะครับที่จับได้สองคนคือนายเทิดธรรมศรีปทุมหรือในเบนซ์ที่พาไปทำแผนกับนายหนึ่งบัวแดงหรือว่าในจ๋าหรือบางจ๋าหน้าลายอีกสามคนที่ยังจับไม่ได้และถูกออกหมายจับมีนายชมพาปริยกูลหรือนายสอนนายชาตรีปรีเปรมหรือนายเอ็มนะฮะแล้วก็นายสุริยะ และยาหรือว่าในกิ๊ก

เก็บของอะไรหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลูกกับเมียในกิ๊กมาเก็บของที่บ้านไปหมดนะ แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับบอกว่าเชื่อว่าสาเหตุที่ภรรยาแล้วก็ลูกของในกิ๊กย้ายออกไป อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมด้วยก็เป็นได้ ภรรยาของในกิ๊กก็เลยค่ะ อาจจะพาลูกเนี่ย

บอกถึงกิ๊กถ้ากิ๊กดูอยู่นะฝากบอกถึงกิ๊กว่าให้กิ๊กเนี่ยตั้งสติ แล้วก็ออกมามอบตัวซะ ยังไงซะก็ขอให้สงสารขอให้คิดถึงลูกกับเมียที่อยู่ข้างหลังด้วย
จะทำอะไรคิดถึงลูกเมียแล้วกันคิดแค่นี้ พูดแค่นี้ คิดถึงลูกเมียให้เยอะๆแนะนำได้เท่านี้ในฐานะเป็นเพื่อนของแม่ ถึงจะไม่ได้สนิทอะไรแต่ก็เคยหาปาร์ตี้กับแม่เขาอยู่ถ้าแม่
มีผู้ต้องหาอีกคนนึงนะฮะที่ ถูกออกหมายจับเอาไว้นะฮะ
ร่วมกันฆ่านายพัทรชัยเนี่ยชื่อว่านายเอ็มนะครับ
เอ็มชื่อจริงคือนายชาตรีปรีเปรม
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปหานะฮะแต่ว่าไม่ได้มาตั้งร้านนะครับ
ที่บ้านก็ปิดเงียบเลยแม่ค้าใกล้เคียงกับวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่นายเอ็มเคยขี่อยู่ด้วยนะบอกว่านายเอ็มเคยขี่วินที่นี่
แต่ว่าเลิกวิ่งวินที่นี่ไปเกือบปีแล้วนะสาเหตุที่เลิกก็รู้มาว่า
ไปได้งานทำงานที่บ่อนแห่งหนึ่ง ก็จะแวะมาแถวนี้ มาหาเพื่อนบ้าง
บางครั้งบางคราวแต่ช่วงหลังเนี่ยไม่ได้มาแล้วนะครับ
แล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนที่กลุ่มค่ายมวย คนแถวเนี้ยบอกว่าในเอ็มเนี่ย
คนนี้ครับท่านผู้ชมครับเขาติดดูมวยนะ แล้วก็เชื่อว่าวันเกิดเหตุ
อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเพื่อนที่ไปด้วยจะไปก่อเหตุอะไร ก็เลยพ่วงติดกับห้าคนเข้าไปด้วยนะครับ
หลังเกิดเรื่องเพื่อนที่วินจักรยานยนต์รับจ้างที่นายเอ็มเคยขี่ ก็ไม่มีใครติดต่อนายเอ็มได้อีก
พ่อของนายเอ็ม ก็บอกว่าติดต่อลูกชายไม่ได้เหมือนกัน
กลับไปดูชนวนเหตุของคดีนี้กันอีกครั้งนะครับ

จากคำปากคำของแฟนสาวผู้ตายคือนายพัทรชัยทัศน์เทียมกับเพื่อนเนี่ย
แล้วก็กล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐาน
เขาบอกว่ามูลเหตุมันเริ่มตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว สองห้าหก
มีอยู่คืนนึงนายพัทรชัยไปเที่ยวสถานบันเทิงกับเพื่อน
แล้วก็เมามีเรื่องกับกลุ่มของแก๊งนายบังจ๋าหน้าลาย

หนึ่งในห้าผู้ต้องหานี่แหละแล้วถูกรุมกระทืบในห้องน้ำ
ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ไปลุมกระทืบเนี่ย
มีวัยรุ่นวัยสิบเก้าปี
แต่ว่าซ้อเอกับลูกชายวัยสิบเก้าปี
เขาไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุนี้
หลังจากตุลาคมปีหกสองนะครับ
ที่พัทรชัยผู้ตายถูกลุมกระทืบ
ในสถานบันเทิงเนี่ยก็มาเป็นที่นี่ฮะ
พฤศจิกายนปีหกสอง

แล้วไปเจอลูกชายซ้อเอในห้าง

นายพัทรชัยก็เลยตรงเข้าไป

เพื่อเอาคืนเพราะจำได้ว่า

นายพัทรชัยก็ถูกตามล่าเรื่อยมา

นายพัทรชัยอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า

คนที่เคยมารุมกระทืบเรา แต่ไม่รู้เป็น
กซ้อเอ ใช่เพื่อนยังบอกว่ายังเตือนภัทรชัยวันนั้นตอนที่ภัทร
ใครมาเล่าให้ฟังอะใช่บอกเอ้ยนี่เราวันนั้นเราเจอแล้วนะเราลุมกันเพื่อนบอกว่าเฮ้ยคนนี้เหรอ
โอ้โหระวังตัวเลยนะเนี่ย นี่ฮะ ส่วนนายบังจ๋าหน้าลายนะครับ
ก็ได้ประกาศทางเฟซบุ๊คเรื่อยมานะฮะ ประมาณว่าถ้าหนีได้ก็หนีไป
แต่อย่าให้เจออะไรอย่างนี้นะครับไม่งั้นโดนแน่เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
บอกไม่มีฟรีแน่ครับลูกพี่ลูกน้องเจ็บผมก็เจ็บนะ
ก็ประมาณอย่างนี้นะครับนายบังจ๋าก็ยังโพสต์ภาพตัวเอง
พร้อมกับข้อความระบุข้อความทำนองว่ารู้ที่อยู่ผู้ตายแล้วด้วย
นี่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ จากนั้นปฏิบัติการไล่ล่า
นายพัทรชัยก็เริ่มเกิดขึ้น สองเดือนก่อนเกิดเหตุ
แก๊งบังจ๋ายกพวกไปที่ร้านซ่อมช้อปเปอร์ของพ่อผู้ตาย
เพื่อไปตามหาตัวนายพัทรชัย แล้วก็บอกกับพ่อผู้ตายว่า
ให้นายพัทรชัยเนี่ยรีบมาเคลียร์ถ้าหนีก็หนีให้พ้น
ไม่งั้นเจอที่ไหนจะยิง ซึ่งพ่อของนายพัทรชัย
ตอนนั้นตัดสินใจย้ายร้านหนีนะฮะ ส่วนนางพัทรชัยก็ระวังตัวเรื่อยมา
พยายามเก็บตัวไม่ออกไปไหนไม่เจอใคร หนึ่งสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ
แก๊งนายบังจ๋ายกพวกไปที่ร้านของพ่อผู้ตายอีกครั้ง
ไปถึงร้านประตูปิดล็อกด้วยก็เลยงัดร้านเข้าไปเพื่อจะตามหาเขา
แต่ไม่เจอใครอืมพฤติกรรมของแก๊งบังจ๋านะครับ
ในพื้นที่รู้ดีว่าทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเวลาไปเที่ยวสถานบันเทิง
ไปกันเป็นสิบนะเป็นขาใหญ่อยู่ค่ายมวยจะส่งเสียงดัง
ถ้าใครมาส่งเสียงดังใส่หรือมามองหน้าก็จะถูกทำร้ายทันที
เพื่อนของผู้ตายก็สงสัยว่าทำไมแก๊งบังจ๋าเนี่ยถึงเจอตัวผู้ตายได้
ทั้งที่เขาพยายามหลบหน้าหลบตาพยายามเก็บตัวมานานหลายเดือน
รู้ได้อย่างไรว่าผู้ตายมาที่จุดเกิดเหตุ จุดนี้ฮะในคืนวันนั้น
ซึ่งทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่ามีเพื่อน ที่เป็นเพื่อนผู้หญิงที่สนิทกับลูกชายของซ้อเอ
ทำงานอยู่ร้านเดียวกับแฟนสาวของผู้ตายค่ะช่วงที่ถูกไล่ล่าตัวเนี่ย
นายพัทรชัยเนี่ยนะ ฝั่งผู้ก่อเหตุ ได้ส่งสั่งให้คนเอาภาพของนายพัทรชัยไปไล่สอบถาม
รู้ว่าแฟนสาวของผู้ตายทำงานอยู่ที่ไหนยังไงแล้วผู้ตายมักจะมารับตอนไหนกี่โมงมารถคันไหนสีอะไร
ไปไล่หาทั้งเมือง

รู้ว่าเขามีแฟนทำงานอยู่ร้านนี้แล้วจะมารับตอนนี้ด้วยรถคันนี้สีนี้เหมือนกับมีคนส่งข่าวให้
เพราะไม่น่าก่อนเกิดเหตุแฟนสาวเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนก่อเหตุถามใช่ไหมใช่คนนี้ไหมอย่างนี้
แต่ว่าพวกนี้มันก็คือจ้องมาเนี่ยก็คือมาเอาพัทรชัยมาเอาคืนแบบคนเดียวเลยไง
เปิดประตูรถก็ดึงแฟนสาวออกมาจากรถใช่แล้วก็หนำยิงสองฝั่งปึ้งปึ้งสิบเอ็ดนัด ใช่ลากเขาลงมาข้างรถแล้วก็หนำยิงซ้ำอีกนะ ใช่
เขาก็นอนเสียชีวิตอยู่ข้างรถอะ อืม นี่ฮะ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนเพื่อนของผู้ตายก็เลยมองว่าเอาละหนึ่ง
เรื่องนี้มีเรื่องกันเอาคืนกันไปมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเอากันถึงตายแบบนี้เลยเหรอใช่
แล้วก็มีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าใช่สามคนที่ยังจับไม่ได้หนีไปไหนครับอยู่ไหนตอนนี้นะคะ